คุณผู้ชมครับมาดูเหตุสองเหตุนี้ครับ
เยาวชนริเป็นโจรริเป็นขโมยนะครับ
ก็ที่แรกคือที่ร้อยเอ็ดที่
ไปขโมยของงัดตามบ้านเรือนประชาชนต่าง
เพื่อจะเอาทรัพย์สินไปขายและเอาเงินที่ได้ไปเล่นเกม

ขายเพื่อจะเอาเงินไปจ่ายค่าคอร์สเสริมความงาม

เดี๋ยวผมเล่าเหตุแรกให้ฟังก่อนที่ร้อยเอ็ดนะครับ
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดรับแจ้งเหตุคนร้าย
เข้าไปในห้องแถวหลายหลังในซอยหนึ่ง
ห้าแยกกกโพที่ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ

พบร่องรอยฝ้าเพดานที่พังเสียหาย
แล้วก็มีรอยเท้าปีนลงมาจากฝ้าเพดานบ้านของ

เพราะเอาเงินเหรียญที่ได้จากการซักอบรีดผ้า
ซ่อนไว้ใต้ราวตากผ้า
คนร้ายคงไม่ทันสังเกตคงมองไม่เห็นและไม่รู้ว่าจะซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ
ส่วนที่บ้านของผู้เสียหายอีกรายบอกว่าถูกขโมยเข้าไปลักทรัพย์
เงินสดและโทรศัพท์มือถือไปสี่ครั้งแล้วนะครับ
แนวทางการสืบสวนทราบว่ามีเด็กชายสองคน
อายุ สิบสอง ปีกับ สิบห้า ปี

เพราะชอบออกและเข้าบ้านตอนดึกและมีนิสัยชอบเล่นเกม
ได้ไปพบผู้ปกครองเจ้าหน้าที่เดินทางไปพบเลยนะ
ขอสอบถามเด็กเด็กทั้งสองคน
ให้การรับสาภาพว่าเป็นคนปีนฝ้าเพดาน
เข้าไปลักทรัพย์เพื่อที่จะไปหาเงิน
หาทรัพย์สินเอาทรัพย์สินไปขายเพื่อเอาเงินไปเล่นเกมนะครับ
เจ้าของทรัพย์ไม่ประสงค์จะเอาเรื่อง
เพราะถือว่าอยู่ในชุมชนเดียวกันครับแล้วก็จะรู้จักกัน
แต่ตำรวจก็ได้นำตัวนั้นไปอบรมสั่งสอน
แล้วก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานว่าจะไม่กระทำความผิดอีกนะครับ
โดยมีผู้ปกครองร่วมเป็นพยานด้วย
จากนั้นก็มอบให้ผู้ปกครองรับตัวกลับไป
พร้อมกับให้ตักเตือนดูแลบุตรหลานของตัวเอง
อย่างใกล้ชิดและให้ความอบอุ่นเด็กมากขึ้นนะครับ

ต่อไปในอนาคตอีกนะครับ